คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้คอรมออนุมัติร่างพระราชบัญญัติแก้ไข
ปฏิรูปตำรวจและเพิ่มความเป็นธรรมให้กับเจ้าหน้าที่และผู้ต้องหา
เรื่องของการปฏิรูปตำรวจเป็นสิ่งที่ประชาชนให้ความสนใจ
และกฎหมายนี้จะเป็นอย่างไร
รวมถึงประชาชนต้องศึกษาเรียนรู้อะไรอีกบ้างนะครับ
ติดตามได้จากขีดเส้นใต้เมืองไทยกับอาจารย์สุภาพคลี่ขจายครับ

เมื่อวานนี้ช่วงเวลานี้ครับ
ขีดเส้นใต้พูดถึงเรื่องการปฏิรูปตำรวจว่า
เห็นท่าว่าจะไปไม่ถึงไหน
เพราะว่ากฎหมายจะผ่านสภาสนชชุดนี้ไม่ทัน
แต่ว่า ตกบ่ายๆนายกรัฐมนตรี ออกมาชี้แจงเรื่องนี้ครับ
นายกรัฐมนตรีแจกแจงว่า
การปฏิรูปตำรวจเนี่ยมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องอยู่หลายส่วน
เมื่อวานคือหมายถึงวันนี้ทันทีท่านพูดวันนี้หมายถึงเมื่อวาน
ครมได้พิจารณาร่างพรบแก้ไขเพิ่มเติม
ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา
กับกระบวนการยุติธรรม
แล้วบอกว่ารวมทั้งการทำงานของเจ้าหน้าที่
ซึ่งจะมีผลต่อประชาชน

พิจารณาต่ออีกหลายประเด็นในชั้นของกฤษฎีกา
ฉะนั้นถ้าฟังตามนี้แปลว่า ไม่เสียเปล่าครับ
เข้าไปอยู่ในชั้นรัฐหลักการแล้ว
ทีนี้สาระสำคัญที่ต้องขอนำมาขยายผลอีกทีหนึ่ง
ในพรบเหล่านี้สาระสำคัญมีอะไรบ้าง
เมื่อวานนี้คุณพุทธิพงศ์ปุณกัน
ออกมาแจกแจง สามสี่ เรื่อง
ที่จริงทั้งหมดเนี่ย เจ็ดแปด เรื่องแต่ว่าเอาที่เกี่ยวข้อง
กับประชาชนควรจะรู้
การให้นำห้ามนำผู้ถูกจับหรือผู้ต้องหา
ออกแถลงข่าวหรือจัดให้บุคคลดังกล่าวให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชน
อันนี้ก็เพื่อ เป็นการเคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์

ตำรวจเขาต้องการให้คำสัมภาษณ์ของผู้ต้องหาเนี่ย
ผูกมัด จะได้ไม่ไปพลิกพลิ้วไม่ไปกลับคำให้การในตอนหลัง
ก็เอาตัวมาให้สื่อสัมภาษณ์
สัมภาษณ์ประกอบสารภาพว่าที่ทำไปเพราะอะไรยังไง
สัมภาษณ์ไม่พอ เอาไปทำแผนประกอบการรับสารภาพด้วย
ว่าทำยังไงเริ่มต้นตรงไหนยังไง
อันนี้ตำรวจต้องการให้ ให้ผูกมัดเพื่อไม่ไปให้กลับคำให้การ
แต่ว่าในสภาพข้อเท็จจริงเนี่ย
โอ้ ไปกลับคำให้การในชั้นศาลก็ตั้งเยอะ
ถัดมาข้อที่มีความจำเป็นมาก
ไม่ให้นับรวมระยะเวลาที่หลบหนีอันนี้อันนี้ เป็นที่ทราบกันแล้ว
เอามาดูข้อต่อมาดีกว่า ข้อต่อมาเนี่ย
ให้สามารถร้องทุกข์นอกเขตอำนาจของพนักงานสอบสวนได้
คือ แจ้งความที่ไหนก็ได้ ไม่จำเป็นว่าเราถูก ทำร้ายใน
ท้องที่นั้นเข้าของหายในท้องที่นั้นแล้วต้องกลับไปแจ้งความในท้องที่นั้นซึ่งไม่สะดวก
ไปแจ้งความที่ไหนก็ได้ ท้องที่ไหนก็ได้
แล้วท้องที่ที่รับแจ้งความเนี่ยเขาค่อยส่งคำร้องทุกข์ไปที่สอนอที่เกิดเหตุเอง
แล้วบังคับว่าต้องให้อำนาจต้องโดยเร็วด้วยนะอ่าอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับประชาชน
เอาข้อถัดมา กำหนดให้มีการร่วมสอบสวนกับพนักงานกับอัยการอันเนี้ยสำคัญ
คือเรียกร้องกันมานานแล้วว่าตำรวจสอบจับเองสอบสวนเอง
บางทีก็ไม่ได้รับความเป็นธรรมคดีที่มีเส้นมีสายใหญ่ๆเนี่ย เบี่ยงเบียนไปเยอะ
ฉะนั้นให้ อัยการเนี่ยเข้ามาร่วมสอบสวน
ทีนี้ถ้าอายการมาร่วมสอบสวนทุกคดีไม่รู้จะเอาเจ้าหน้าที่ที่ไหน
ก็เลยเขียนไว้หลวมๆว่า คดีที่สำคัญ
คดีที่สำคัญก็เอาจากอะไรมาวัดล่ะครับก็เอาจากโทษ
ว่าถ้าโทษสูงคดีสำคัญเอาอัยการมาร่วมสอบตั้งแต่ต้น
ทีนี้ถัดมา เรื่อง นี่ ประเด็นที่สำคัญที่สุดเวลานี้ที่เจอกันมากเนี่ยนะ
คนธรรมดาเนี่ยไปแจ้งความ ตำรวจไม่รับแจ้งเยอะเลยครับ
หรือบางทีก็รับไว้แต่ลงบันทึกประจำวันไว้เฉยไม่ทำเป็นคดี
คดีไม่ไปถึงไหนไปถามกี่หนกี่หนก็ไม่คืบหน้า
ไม่ได้ติดตามผู้ร้ายเป่าไปเฉยๆหายไปเฉยๆว่างั้นเถอะ
ต่อไปนี้ไม่ได้นะครับ ถ้าตำรวจไม่รับแจ้ง
ประเภทที่จำเลยมีเส้น อันนี้เราเจอบ่อยมาก
ถ้าไปมีเรื่องกับคนที่เขามีเส้นหรือคนมีเส้นมาลังแก
ไปแจ้งความตำรวจไม่รับแจ้ง รับแจ้งความเหมือนกัน
แต่ว่าไม่ทำเป็นคดี เพราะว่ามีเส้นสายมีอิทธิพลค้ำคออยู่
ผู้บังคับบัญชาฝากมาว่าเฮ้ยเรื่องนี้ ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้
ตำรวจไม่รับแจ้งนี่แหละ ถ้าตำรวจไม่รับแจ้งเนี่ย
อัยการสั่งการให้ ตำรวจรับแจ้งได้ แล้วถ้าสั่งแล้วไม่ได้เรื่อง
อัยการรับแจ้งเองอ้าวนี่จะเห็นว่าอัยการเข้ามาถ่วงดุลความเป็นธรรมนะฮะ
ต่อไปนี้ประเภทที่ว่า มีเส้นมีสายตำรวจไม่รับแจ้ง
หรือรับแจ้งแล้วแต่ว่าไม่ทำอะไรบันทึกประจำวันไว้เฉย
คดีไม่คืบหน้ากี่ปีกี่ปีก็ไม่คืบหน้าอันนี้จะอยู่ในข้อนี้
เอาถัดมาข้อต่อมา การสอบสวนเนี่ย ถ้าเราดูในหนังนะ
ต่างฝรั่งเนี่ยเขาจะบันทึก การสอบสวนไว้หมดถ่ายรูปวิดีโอไว้บันทึกเสียงไว้
แล้วก็ทำกันอย่างเปิดเผยไม่มุบมิบไม่เค้นคอไม่จับกดเขาไม่ไม่เรียกว่า
ไม่ใช่ซ้อมจนน่วมแล้วให้รับสารภาพ หรือไม่ก็ไปจับถ่วงน้ำถ่วงในอดีตเนี่ย
โทษนะมีถึงขนาดที่เขาเคยได้ยินไหมฮะดีดไข่ ให้ผู้ต้องหาทนไม่ได้
แล้วก็รับสารภาพเกิดขึ้นมาเยอะ ต่อไปนี้เนี่ยในห้องบันทึกการสอบสวน
จะมีกล้องวิดีโอถ่ายไว้ทุกมุม สอบยังไงตอบคำถามยังไงถามยังไงตอบยังไง
อันนี้ชัดเจนเพื่อไม่ให้เป็นการบังคับผู้ต้องหาให้เขารับสารภาพ
อันนี้ก็จะเกิดขึ้นซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยควรจะมีตั้งนานละ
หลายประเทศเขาก็มีกันเอาต่อไปนี้ตำรวจไทยก็จะมีเรื่องนี้
เอาข้อตัดมา ข้อถัดมาข้อเจ็ด
ข้อเจ็ด กำหนดให้พนักงานสอบสวนเสนอความเห็นต่ออัยการในการ
ในการกันผู้ต้องหาคนใดคนหนึ่งไว้เป็นพยาน
อันนี้ก็ อันนี้ก็อัยการจะเข้ามาเข้ามีส่วนมากขึ้น
ถัดไปดูข้อต่อไปอ้าวข้อต่อไปให้พนักงานสอบสวนส่งสำนวนการสอบสวนไปยังพนักงานอัยการ
ในกรณีอัตราโทษอย่างสูงเกินกว่าหกเดือนแต่ไม่ถึงสิบปี
ให้ส่งไม่น้อยกว่า สิบสอง วันก่อนครบกำหนด
อันนี้ป้องกันไว้แต่ก่อนเนี่ยส่งระยะกระชั้นชิดทำอะไรไม่ทัน
อายการส่งฟ้องไม่ทันอ้าวหลุด ต่อไปนี้ไม่ได้แล้วนะครับ
นี่กำหนดไว้ลงละเอียดไว้อย่างนี้เลยนะครับ
ฉะนั้น ประเด็นที่ ทั้งหมดเนี่ยเจ็ดแปดข้อเก้าข้อเนี่ย
เป็นเรื่องสำคัญทั้งนั้น เป็นเรื่องสำคัญ
ถามว่า ถ้าเป็นอย่างนี้ ปัญหาการวิ่งเต้นล้มคดีเนี่ย
มันจะเกิดขึ้นได้ไหม ตอบว่าเกิดได้แต่ยากหน่อย
ไม่เหมือนในอดีตละ ต่อไปนี้นายจะสั่งลงมา
เฉพาะตำรวจ รับลูกกันแต่ต่อไปนี้อัยการเข้ามาร่วมด้วย
อายการก็มาสังเกตการเขามาร่วมสอบด้วย
ทำยากครับ เว้นแต่ว่าทั้งอายการทั้งตำรวจ
ร่วมกันขายสำนวน หรือพูดง่ายๆก่อนว่า
ร่วมกันรับทรัพย์ด้วยกันนะเออถ้าอย่างนั้นก็ไม่รู้จะทำยังไง
แต่ประเภทที่ว่า ลูกคนสำคัญสำคัญลูกคนใหญ่คนโตในอดีต
จำได้ไหมฮะในอดีตเนี่ยเคย เคยมีผู้ต้องหาประเภท
ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใคร พ่อตัวเองก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร
เจอตำรวจก็เที่ยวถามตำรวจว่ามึงรู้ไหมกูลูกใครเนี่ย
เรื่องแบบนี้จะน้อยลง เรื่องแบบนี้สังคมไทยจะไม่ได้ยิน
ถ้ามีการปฏิรูปอย่างนี้ฉะนั้นสิ่งที่นายกออกมาแจกแจงเมื่อวาน
แล้วอยู่ในพรบที่จะออกมา เจ็ด แปด เก้า ข้อนี่แหละ
ผมว่าอันนี้เป็นเรื่องหลักประกันการสอบสวน
การสอบสวนสำคัญที่สุดสำหรับ คดีความระหว่างคนรวยกับคนจน
เรื่องแบบนี้เนี่ยถ้าทำกันอย่างนี้จริงเนี่ยนะครับ
ขอโทษอะ คดีแบบลูกกระทิงแดงไม่เกิด
ไม่เป็นปัญหาหรอกครับเพราะว่า คุณจะ ตำรวจจะช่วยกันยังไง
เอามีอายการอยู่นี่เว้นแต่ว่าทั้งตำรวจทั้งอายการ
รับเงินด้วยกัน ไอ้อย่างนั้น ก็ก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
ว่าจะจะเอายังไงต่อแต่ว่าในชั้นต้นทั้งหมดที่เล่าให้ฟังนี้
นายกแจกแจงแล้วว่าเรื่องนี้รับหลักการแล้ว
เดินหน้าต่อ จะเร็วจะช้ายังไงรอได้ครับ
เรารอกันมานานแล้วนี่ครับเรื่องกระบวนการยุติธรรมเนี่ย
คนที่ขมขื่นคนต่างจังหวัดคนที่ไม่มีเส้นไม่มีสาย
คนที่ถูกยัดเยียดข้อหาคนที่ไปติดคุกฟรีๆโดยไม่ได้มีความผิด
คนที่เห็นว่าเอ๊ะผู้ต้องหาคนมีเส้นทำผิดโจงครึ่ม
ใครเห็นกันทั้งนั้นแต่ลอยนวลหมดอ้าวทำแล้วหนีไปอยู่ต่างประเทศทำอะไรไม่ได้
เรื่องพวกนี้มันก่อกินใจสังคมไทยมานานแล้ว
หวังว่า จากนี้ไปหลังจากพรบฉบับนี้ออกมา
ใช้มาเป็นข้อบังคับทางกฎหมายใส่เข้าไปในพรบตำรวจ
เราหวังว่าเรื่องเหล่านี้จะค่อยๆหายไปครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

รอได้อยู่จำเป็นต้องรอผมว่าดีขึ้นเยอะนะถ้าทำได้อย่างนี้นะ

นี่เห็นในพาดหัวบอกคอรมอหรือกระบวนการยุติธรรมเบื้องต้น
ถ้ารื้อและสร้างให้ดีก็รอได้
ครับรอได้ครับรอได้เป็นความ หวังของสังคมไทยครับ ขอบคุณ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยนะครับคุณผู้ชมส่งมาเนี่ย
บอกว่าดูขีดเส้นใต้เมืองไทยกับอาจารย์สุภาพ
พูดตรงพูดจริงโดนใจ
ครับเรื่องของการปฏิรูปตำรวจที่ประชาชนคนไทยก็ต้องรู้นะครับ